เราตามกันต่อเรื่องของครอบครัวของคุณตาคุณยายที่บ้านหลังนี้กันหน่อย

หลายท่านส่งข้อความมาเยอะเมื่อช่วงแรกที่เราติดตามกันไปนะครับ
อยู่แถวดินแดงกรุงเทพ อยู่กันสามท่านนะครับ

ใช่ค่ะเป็นสามพี่น้องนะคะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่ามีกลิ่นเหม็นโชยออกมาหลายวันแล้วล่ะ
วันนี้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเข้าไปด้านในเนี่ยเสียชีวิตสอง

อีกท่านหนึ่งโอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรง

เจ็บหนักเพราะว่าติดโควิดสิบเก้ากันด้วยนะครับ
บ้านหลังนี้นะครับนี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักในซอยประชาสงเคราะห์หกถนนประชาสงเคราะห์ เขตดินแดงกรุงเทพ
ที่อยู่ในบ้านเนี่ยคุณตาคุณยายแล้วทั้งนั้นนะฮะ
ท่านเนี่ยเป็นคุณตาคือคุณตาธวัฒน์กับคุณตาหัสดิน
คุณตาธวัฒน์อายุเจ็ดสิบคุณตาหัสดินอายุแปดสิบ
เสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะกินข้าวชั้นล่างของบ้าน
บ้านสูงสี่ชั้น ค่ะคาดว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้วด้วยค่ะ โอ้โห
อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคุณยาย ชื่อพัฒนาอายุเจ็ดสิบห้าปี
คือคุณยายพัฒนาแกก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แต่ในสภาพแบบหมดเรี่ยวหมดแรงคือพูดไม่ไหวลุกไม่ได้เดินไม่ได้แล้ว
เท่าที่ทราบก็คือติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
แล้วก็ นั่งนอนเฝ้าศพ ทั้งสองศพ ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่หลายวันแล้ว
คือก็อย่างที่เราทราบนะครับผู้ที่รอเตียงนี่เยอะ รออยู่ที่บ้านจนเสียชีวิตนี่ก็มีมีเยอะมีข่าวทุกวันนะฮะ
ผู้ที่ติดโควิดแต่ยังไม่ได้ตรวจ จนกระทั่งป่วยหนักหรือเสียชีวิตไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดนี่ก็มีอีกมาก
อย่างกรณีคุณยายพัฒนาท่านนี้ค่ะที่เฝ้าศพพี่ชายกับน้องชายอยู่ที่บ้านนะคะที่เรานำเสนอไปว่าน่าจะติดโควิด สิบเก้า
เบื้องต้นมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ายังไม่ได้ตรวจด้วยซ้ำ ยังไม่ได้ตรวจแต่น่าจะติดเพราะว่ามีอาการแบบอ่อนแรงหมด แรงแล้วก็อยู่กับผู้เสียชีวิตสองท่านที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ค่ะ โอ้โห ครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่ของทางร่วมกตัญญูนะครับเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษโควิดสิบเก้า ค่ะ
หลังจากทราบเหตุก็ใส่ชุดเนี่ยฮะป้องกันรัดกลุ่มแน่นหนา แล้วก็มาเก็บศพคุณตาสองท่าน มาช่วยเหลือคุณยายอีกท่านหนึ่ง

ลงติดโควิดไหมแต่มันเกิดอะไรขึ้นถึงแบบโอ้โห
ถึงขั้น เสียชีวิตกันอยู่ในบ้านอย่างนี้นะครับ

รัฐทีวี อยู่ที่พื้นที่บ้านตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ซอยประชาสงเคราะห์หกย่านดินแดงกรุงเทพ เดี๋ยวจะดูกันว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ
คุณระวีการครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะดิฉันอยู่ในพื้นที่ค่ะตอนนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำคุณตาที่เสียชีวิตทั้งสองแล้วก็คุณยายเนี่ยออกไปเรียบร้อยหรือยังครับ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะก็ยังอยู่ระหว่างเตรียมนะคะในเรื่องของ การ ห่อ ศพนะคะ
แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือต่างไม่ว่าจะเป็นถุงซิปนะคะ

ที่จะต้องควบคุมตัวเองด้วยให้ปลอดภัยแล้วก็
ที่ป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้า เข้าไป เก็บร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
คนออกมาซึ่งด้านในนะคะเป็นการรอที่จะเก็บศพที่สองค่ะ
จากว่าก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะเป็นการขนร่างของศพแรกออกมาแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ขนขึ้นรถค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้จะต้องนำออกมาพักอยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ แต่แต่คุณยาย
ที่คุณยายที่ยังมีชีวิต คุณระวิการครับคุณคุณยายที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ถูกนำตัวส่งไปด้านนอกแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะตอนนี้คุณยายพัฒนานะคะยังอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะโดยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ พยุงคุณยายนะคะมานั่งที่ เก้าอี้มานั่งด้านหน้านะคะ
แล้วก็นำถังออกซิเจนนะคะเข้าไป ดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนให้กับคุณยายด้วยค่ะ
เห็นว่ามีหลานสาวของทั้งสามท่านไปที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ หลานสาวให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างคะคุณระวีการคะ
เบื้องต้นนะคะทางหลานนะคะก็ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะว่า ก่อนหน้าที่จะทราบข่าวร้ายนะคะก็คือทางเพื่อนบ้านเนี่ยมีการติดต่อไปบอกนะคะว่าได้กลิ่นเหม็น
แล้วก็ไม่พบคุณตาคุณยายเดินไปเดินมาหรือว่ามาทักทายกับเพื่อนบ้านค่ะแล้วก็คาดว่าน่าจะไม่ออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ
คือตอนนี้ต้องรอผลว่าทั้งสามท่านติดโควิดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ล่าสุดตอนนี้นะคะ แพทย์นะคะ ยืนยันแล้วค่ะ แพทย์จากโรงพยาบาลรามานะคะ ได้ไปตรวจ ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพแล้วนะคะ ก็ยืนยัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพบเชื้อนะคะ แล้วก็ผลเป็นบวกด้วย
แต่ว่าในส่วนของคุณยายตอนนี้คุณยายที่รอดชีวิตนะคะยังรอการตรวจอยู่ค่ะแล้วก็รอรถมารับนะคะเพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มีข้อมูลหรือว่าได้พอจะสอบถามคุณยายพัฒนาแล้วได้ทราบไหมครับว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงโอ้โหอยู่ในบ้านกันแล้วก็ ไม่มีไม่ได้บอกใครหรือไม่มีใครไปช่วยไปเห็นจนเสียชีวิตกันไปสองท่านเนี่ยฮะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณระวีการครับ ก็ คือ เจ้าหน้าที่เนี่ ยอยู่ในช่วงของการนำคุณตาที่เสียชีวิตแล้วทั้งสองท่านออกมา ด้านนอกแล้วก็คุณยายก็พักช่วยเหลืออาการเบื้องต้นอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอไปโรงพยาบาลต่อนะฮะ ใช่ค่ะค่ะ ขอบพระคุณ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วก็ล่าสุดคือเสียชีวิตไปสองท่าน
อีกท่านหนึ่งอาการก็อ่อนแรงเดี๋ยวรอดูนะคะว่าคุณยายติดโควิด สิบเก้า ด้วยหรือไม่